ร้องได้ให้ล้าน

เว้ากับคนใจร้าย
คนบ่จริงใจมันเสียเวลา
อ่า

สุดยอดจริงนะฮะจริงเนี่ย

ถึงจะเป็นเพลงเก่งแต่ก็ยังไม่สบายใจค่ะ
ต้องหลังจากคำเฉลยก่อน หลังจากเฉลยกันก่อน

น้องใบบัวร้องได้

เพลงที่สี่นะครับมูลค่าหกหมื่นบาท
น้องใบบัวร้อง
ได้
ครับ
เยี่ยมไปเลยผ่านพ้นมาได้
เอากอดนะมากอดเอากอดกอด โอเค นี่ ผ่านช่วงวิ
กฤษมาได้นะครับเปิดได้

จากเพลงของ

บอกึจักเม็ดนะครับก็

รียกว่า มากับดวงด้วย ดีใจ
เลยหกหมื่นคุณแม่ หกหมื่นนะครับ

เลยทีเดียวตอนนี้ ถ้า
พูดถึงการใช้หนี้เนี่ย
ร้อยผ่านพ้นแล้วค่ะ

เป็นต้นไปคุณแม่ปลดแอบ

เราจะได้ไม่มีใครมาทวงเราอีกเนอะ

ต่อไปนี้เวลาขายของอยู่ที่วัด

จะไม่มีคนมายืนหน้าร้านแล้วบอกเอาตังค์มา

มีแต่ว่าเอาลูกชิ้นไปแล้วเอาตังค์มา

ยืนขายอย่างสบายใจอย่างสง่าผ่าเผย
ต่อไปนี้ไม่มีคนมาดุคุณแม่แล้วนะ
เพราะว่านี่แหละใครเป็นคนทำให้ได้ใครเป็นคนทำได้

จะเป็นเรื่องของพาคุณแม่ไปหาหมอ

แล้วก็เป็นอย่างที่ใบบัวฝันไว้ว่าอยากซื้อรองเท้า
ซื้อถุงเท้าอยากให้แม่แต่งตัวสวย

หลังจากนี้แหละเดี๋ยวจะหาเงินไปทำทุนตรงนั้นกัน
ได้นะครับแต่ต้องวันต่อไป
คราวหน้าก็มาเชียร์น้องใบบัวกันต่อ

แต่ว่าดูจบแล้วไม่ต้องย้ายช่องไปไหนนะคะ
ดูกันต่อเลยค่ะกับอีกหนึ่งรายการเกมต่อชีวิตค่ะ

มาติดตามเชียร์นักสู้รุ่นจิ๋วของเรา

ร้องได้ให้ล้านลูกทุ่งสู้ชีวิต
ทางไทยรัฐทีวีช่อง สามสิบสอง แห่งนี้นะครับ

วันนี้พวกเราทุกคนขอกราบลาคุณผู้ชมไปก่อนนะครับ

ที่ไม่มีคนมาดุหนูกับแม่แล้ว

มาค่ะ แต่ว่าหายไปไหนไม่รู้

คุณแม่เคยไปไหนแล้วก็ทิ้งใบบัวไว้ไหม

ความคิดก็หยุดลงปั๊บ

เขาจับเขาจี
ตกใจตื่นมาเสียนี่
แม่เสียดายจัง
เสียดายจัง

สู้หรือหยุดครับ
รู้สึกยังไงบ้างที่ได้มาออกรายการนี้
ดีใจมากก็ขอบคุณที่ให้หนูมายืนอยู่จุดนี้ค่ะ